ก็สำหรับทีมฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับหากนับนับดูแล้วก็มีนักเตะลูกครึ่งไทยหลายคนเลยนะครับ
ที่เล่นให้กับทีมชาติไทยในปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นชาเรลชะปุยหรือว่าทริสตองโด
พวกเขาเหล่านี้นะครับได้ผ่านการคัดเลือกแล้วก็ได้ผ่านการพิสูจน์สัญชาติอย่างไร
ก่อนที่จะมาเล่นให้กับทีมชาติไทยเอาละไปติดตามขั้นตอนนี้ได้จากคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อครับ
ปัจจุบันนักฟุตบอลลูกครึ่งในฟุตบอลยุคปัจจุบันเป็นทางเลือกที่สโมสรไทยเลือกใช้บริการ
แต่กว่าที่นักเตะเหล่านี้จะสามารถลงเล่นในฐานะแข้งไทยอย่างสมบูรณ์
ก็ต้องใช้หลักฐานยืนยันว่านักฟุตบอลรายนี้มีสัญชาติไทยอยู่จริง
ซึ่งเป็นสิ่งที่องค์กรฟุตบอลระดับโลกตรวจสอบอย่างเข้มงวด
ก่อนอื่นนักฟุตบอลลูกครึ่งที่สามารถลงเล่นในฐานะนักเตะไทยต้องมีสัญชาติไทยโดยกำเนิด
ซึ่งจะต้องมีบีดาหรือมารดาเป็นชาวไทยและต้องมีเอกสารการยืนยันที่ชัดเจน
เช่นมีสูติบัตรไทยหรือบัตรประชาชนไทย ซึ่งก็จะทำให้นักฟุตบอลรายนั้นได้รับสัญชาติไทยโดยสมบูรณ์
กรณีที่เกิดในต่างประเทศจะต้องให้บิดาหรือมารดาเป็นผู้ยืนยันเอกสาร
สถานเอกอัครราชทูตหรือสถานกงศูนย์ใหญ่ไทยในต่างประเทศ
หรือหากย้ายมาพำนักในประเทศไทย สามารถดำเนินเรื่องได้ที่กองสัญชาติและนิติกร
ซึ่งจะต้องจัดเตรียมเอกสารสำคัญคือหนังสือรับรองการเกิดจากทางการท้องถิ่น
บัตรประชาชนและทะเบียนบ้านไทยของบิดามารดา รวมถึงหนังสือเดินทางของบิดามารดา
การดำเนินการอาจใช้ระยะเวลาตรวจสอบ ซึ่งหากได้รับการยืนยันสัญชาติไทยแล้ว ก็สามารถลงทะเบียนในฐานะแข้งไทยได้
แม้จะมีการดำเนินเอกสารตามขั้นตอนแต่ก่อนหน้านี้ก็เคยเกิดปัญหาสัญชาติของชาริลชัปปุย
ไม่สามารถร่วมการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคลับ สองพันสิบห้า รอบคัดเลือกได้
เนื่องจากในขณะนั้นเอกสารยืนยันของชะปุยว่าเป็นชาวไทยนั้นไม่สมบูรณ์
และมีคุณแม่เป็นชาวไทยและพำนักอยู่ในประเทศไทยก็ตาม
ได้รับการยืนยันว่าแข้งรายนี้สามารถลงสนามได้
เดินทางมาจัดการเรื่องเอกสารที่ประเทศไทย
ในปัจจุบันการดำเนินเรื่องเอกสารยืนยันตัวตนของแข้งลูกครึ่งสามารถดำเนินการได้
และมีการศึกษารายละเอียดขั้นตอนที่มากขึ้นกว่าเดิม
ซึ่งทิศทางของแข้งลูกครึ่งที่มาค้าแข้งในเมืองไทย
น่าจะยกระดับฟุตบอลลีกไทยให้เพิ่มสูงตามไปด้วย
วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน